เอาคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะสำหรับการขยายผลในเรื่องแชร์แม่มณี
หลังจากที่มีการเปิดเซฟอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วไม่เจออะไรนอกจากพิมพ์ฟันปลอมของสามีแม่มณีเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเขานำกำลังลุยค้น ห้า จุดเครือข่ายแม่มณีเพื่อจะหาเอกสารสำคัญ
แล้วก็ทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับคดีแล้วก็ล่าสุดมีการออกหมายจับเพิ่มด้วยนะคะ
พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
นำกำลังตรวจค้นฝ่ายนำกำลังตำรวจฝ่ายสืบสวนเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์
ที่ซอยจินตคามหนึ่งตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
เป็นพื้นที่ของนางสาววันธนีทิประเวทหรือว่าแม่มณีนี่แหละ
เป็นการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะไปตรวจสอบตู้เซฟขนาดใหญ่ในอาคารนี้
ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงกว่าจะเปิดได้งัดได้บางส่วนแต่ก็ไม่มีทรัพย์สินอยู่ข้างในนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจมีการออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการกับแม่มณี
เพิ่มเติมอีกสองคนคือนายปิยะคีรีสุวรรณกุล
แล้วก็นางสาวพรสวรรค์ภูอินอ้อย

โดนข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
ข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการช่อกงประชาชน
และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ

ตำรวจเขาพบหลักฐานเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกับแม่มณีชัดเจนมาก
แล้วก็พบว่าทั้งสองคนเป็นคนทำธุรกรรมแทนแม่มณีในการเบิกถอนเงินจากธนาคารด้วย
วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

เนี่ยสองคนนี้นายปิยะกับนางสาวพรสวรรค์เนี่ยไปยื่นใบเบิกเงินที่ได้รับมอบอำนาจมาจากนายเมธีแฟนหนุ่มหรือว่าสามีของแม่มณี
ซึ่งวันนั้นเนี่ยมีรายงานว่าทั้งคู่เบิกเงินไปห้าครั้ง

เหลือติดบัญชีไว้แค่แปดแสนกว่าบาทเองจำได้ไหม
บัญชีของสามีของแม่มณีมีเงินอยู่ในนั้นแปดแสนกว่าบาท

หลังจากนั้นบัญชีนั้นก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรอีกค่ะ

ตำรวจคุมตัวนายปิยะกับนางสาวพรสวรรค์ได้ตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้แล้ว
ก็เอามาสอบปากคำอย่างละเอียดเลยนะคะ

ถอนออกไปไหนยักย้ายถ่ายโอนไปที่ไหนแล้วบ้าง
ซึ่งก็ตรวจยึดเงินสดมาได้เนี่ยสิบเอ็ดล้าน
อายัดเงินในบัญชีกว่าเก้าล้าน

รวมทรัพย์สินที่ตรวจยึดได้เนี่ย ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทอะค่ะ อืม ได้มีการออกหมายจับนะครับ มีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในขบวนการ แชร์ของแม่มณีนะครับ แล้วก็อยู่ในระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าพาดพิงถึงใครข้อกฎหมายถ้าผิดเนี่ย ทางตำรวจเราจะดำเนินการทันทีครับ

ก็มีการเอาหมายสารไปตรวจค้นห้าจุดค่ะ
จุดแรกเนี่ยคือบ้านของนางทวรรณรัฐทิพย์ประเวศ

ไปตรวจค้นบ้านพักในซอยประชาสันติของนายปียะ

บ้านพักในซอยประชารักษาของนางสาววิไลวัน

บ้านพักในอำเภอวังสามหมอของนางสาวสุภานีนิกรกุล
มินเพจแล้วก็หุ้นส่วนคนทำบัญชี
แล้วก็บ้านพักในซอยปู่สวรรค์ของนางสาวพรสวรรค์ภูอินอ้อย

เท่ากับว่าตอนนี้ผู้ร่วมขบวนการเนี่ย
มีนายปิยะมีนางสาววิไลวันมีนางสาวสุพรรณี
แล้วก็มีนางสาวพรสวรรค์
ก็ห้าคนนี้ที่ปรากฏบนหน้าจอนี่แหละ

ซึ่งนายพัทรพงศ์หมวกสกุลผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานี
ก็พูดถึงกระแสข่าวเมื่อวานนี้คือฮากันยกใหญ่เลย
ที่ว่าแม่มณีฝากคนรู้จักไปซื้อที่ตรวจคัน

ผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานีบอกว่า

เดี๋ยวทางเรือนจำจะมีการพูดคุยกับคุณหมอก่อน
จะตรวจให้อย่างละเอียดอีกครั้งเลย
ถ้ามีการตั้งท้องจริง
เรือนจำเขาก็มีกฎระเบียบในการดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ว
ว่าจะต้องดูแลผู้ต้องขังที่ตั้งท้องยังไงบ้าง
ซึ่งช่วงแรกก็ควบคุมตัวแม่มณีเอาไว้ที่แดนแรกรับค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำแนวทางในการปฏิบัติตัว

เดี๋ยวอาจจะมีการพิจารณาย้ายแดนอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้มันมีกระแสข่าวมาเหมือนกันว่ากลุ่มผู้เสียหาย
คือตอนแรกเขาก็มีการตั้งกรุ๊ปกันเพื่อพูดคุยแชร์เรื่องราวของการตกเป็นผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อเรื่องนี้
แต่เห็นล่าสุดเหมือนเปิดวงแชร์กันเองอีกแล้วนะคะ

ในกลุ่มผู้เสียหายเองอะเหมือนคุยคุยกันมาสักพัก
อะไหนเปิดเลยละกันเหมือนกันเปิดวงแชร์กัน
ก่อนหยุดก่อนดีไหมเอาให้เรื่องนี้ให้มันจบก่อนดีกว่า
เก่าให้จบก่อนนะคะมีความเป็นห่วงค่ะ